มาดูอีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งมีสาวคนหนึ่งเนี่ยเกิดอาการมึนงงหน่วยงานด้านสาธารณสุข
รายงานผลการตรวจโควิดไม่เหมือนกันเลยที่แรกบอก ไม่ติดที่ที่สองบอก
เอาที่แรกบอกติดที่ที่สองบอกไม่ติดพอที่สองบอกไม่ติดตอนนั้นอยู่ที่
โรงพยาบาลแล้วอยู่ที่ฮอสปีเทลแล้วพอบอกไม่ติดที่ที่สองเขาดีดออกไปจากบ้านพัก
พอดีดออกมาไม่รู้จะไปหาที่รักษาตรงไหนสุดท้ายต้องพึ่งเพจสายไหมต้องรอด
เหตุการณ์นี้สาววัย ยี่สิบหก ปีทำงานอยู่ที่คลังสินค้าจังหวัดปฐุมธานี
บ้านอยู่แถวคลองสี่คลองสี่ก็คือตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
พี่สาวของสาววัยยี่สิบหกเนี่ยติดโควิดฮะพอติดโควิดก็ไปตรวจ
ไปตรวจที่เทศบาลลาดสวายผลออกมาเป็นบวกคือติดพอผลออกมาเป็นบวกคือติดก็ถูกส่งไป
รักษาตัวกับพี่สาวที่ฮอสพิเทลตรวจมาตรวจไปอีกหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในฮอสพิเทล
ตรวจอีกรอบหนึ่งสาวคนนี้ไม่ติดแล้วอะ อ้าวเดี๋ยวนะตอนแรกบอกติดเหรอ ครับ
ใช่ตอนแรกติดพอไปอยู่กับพี่ไม่ติดแต่ระหว่างที่อยู่กับพี่แล้วบอกไม่ติดเนี่ย
มันทิ้งช่วงเวลา สี่ห้า วันแล้วนะเดินป่าปนกับคนที่ติดโควิดเนี่ย
อยู่ในนั้น สี่ห้า วันแต่เฮ้ยไม่ติดว่ะพอไม่ติดแล้วไง
โรงพยาบาลหรือ hospitel เขาก็ดีดสาวคนนี้ออกมาพอดีดสาวคนนี้ออกมา
อาการมันยังซุดอาการซุดคือมีอาการเป็นหวัดเป็นไข้สูง
เอาแล้วคราวนี้จะกลับโรงพยาบาลไม่มีที่อยู่แล้วฮะ
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนาแน่นเหมือนกัน
จึงต้องมาขอเพจสายไหมต้องรอดเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
มารับตัวตอนแรกสามีมารับตัวก่อนแล้วเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
พาส่งโรงพยาบาลเมื่อสามทุ่มที่ผ่านมา ครับ
โคตรด้วยฮะงงมากจริง
ตกลงแล้วฉันติดหรือไม่ติดแต่ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว
นี่ต้องพึ่งเพจสายใหม่ต้องรอดควรจะยกย่องเขามากนะ
หน่วยงานแบบนี้ทำงานเพื่อสังคมแบบนี้นะฮะ
ขยับต่ออีกคนนึงดาราดังซูซี่สุศิราเล่นแม่มะลิป่ะ
แม่มะลิบุภเพสันนิวาสงานงอกเลย
เพราะตอนนี้ถูกด่าว่าเป็นตัวแพร่เชื้อโควิดคลัสเตอร์ที่เชียงใหม่
เพราะว่าติดโควิดแล้วไปเที่ยวจุดต่างของจังหวัดเชียงใหม่
ซูซี่เลยออกมาอธิบายไทม์ไลน์ว่าเพิ่งรู้ว่าติดโควิดเหมือนกัน
และตอนที่รู้ตัวว่าติดโควิดไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย
ยืนกรานแบบนี้แต่ไม่ทันแล้วอะ
เพราะคนในโลกโซเชียลมีเดียพากันถาโถมเอาทัวร์ไปลง

ขอชี้แจงก็แล้วกันกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะฮะ
ขยับต่อไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิด
ลุงตู่ทำงานยังครับ ครับ
เชิญที่หน้าจอทีวีโควิดตอนนี้ลามไปถึงทำเนียบรัฐบาลแล้ว
ธรรมเนียบรัฐบาลคือศูนย์กลางการบริหารจัดการประเทศไทย

มีเจ้าหน้าที่ของสำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี
ติดไปสองรายผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้คุณนัทยาทวีวงที่ปรึกษานายก
ฝ่ายข้าราชการประจำแถลงไว้แบบนี้

ข้าราชการติดก็เข้าใจมันไปทุกหนแห่ง

ทำเนียบรัฐบาลมีหรือจะรอดคราวนี้โดนแล้ว
คนก็เลยถามว่าลุงตู่เป็นยังไงบ้าง
ตามรายงานบอกว่าหนึ่งผู้ชายผู้หญิง

ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา

ลุงตู่ไม่ติดโควิด สบายใจกันใหญ่เลย ครับ
ตอนนี้นะฮะขยับต่อไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนครับ
ตัวเลขฉีดวัคซีนช่วงสุดสัปดาห์ต้องให้คุณหมอพักบ้าง

เป็นเข็มหนึ่ง สอง สามแล้วก็เข็มสี่นะครับ

ขณะที่เข็มสามก็เริ่มมาขึ้นเรื่อย

กว่าจะก้าวไปแต่ละล้านก็ช้าลงเรื่อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ หนึ่งร้อยหก ล้านนี่ภาพรวมนะ หนึ่งร้อยหกล้านแปด
นี่คือภาพรวมของการฉีดวัคซีนโควิดครับ
ถึงแม้ว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนยังคงเดินหน้าไป